แก๊งเด็กแว้นใช่ไหมเวลาเขาเบิ้ลเครื่องแข่งกันอะ งั้นงั้นงั้นยิ่งดังยิ่งเท่ละมั้ง
ที่เขาคิดกันนะแล้วเขามีวิธีใหม่ด้วยคุณน้ำแข็งคุณผู้ชม
เขาทำยังไงให้ท่อมันดังสะใจให้อีกฝั่งหนึ่งได้ยินไปดูกันฮะ
โอ้โห คือยังไงอะดอม ถ้าเกิดว่าจะอยากมีกล้ามขึ้น
ก็ยกดัมเบลไหมนี่มันต้องยกมอเตอร์ไซค์ไปแบบนี้เหรอ?
ใช้สามคนยกลำบากไหมลำบากโอ้โหลำบากสิครับ
เนี่ยเราต้องหันท่อไปอีกฝั่งนึงอะ ให้อีก เออ
กลุ่มหนึ่งเขาได้ยินไงคุณน้ำแข็งคุณผู้ชมฮะ แล้วคือไอ้ตรงช่องเนี้ยช่องเขาขาดที่มันเป็น
แลนด์มาร์คเนี่ยคือเขาบอกว่าพื้นที่ตรงช่องเขาขาดเสียงมันจะกล้องเสียงมันจะกังวาน
คุณผู้ชมฮะดูภาพนี้ไว้นะถ้าตัดตัดกลุ่มมอเตอร์ไซค์ร้อยกว่าคันนี้ออกไปนะ
วิวจะสวยมาก วิวจะสวยมากขับนี่สบายเลย จริง นี่คือมันเป็นแลนด์มาร์คที่แบบคนเขาจะไปเที่ยวก็ไปถ่ายรูปกันอะนะ โอ้นี่
ทางหลวงหมายเลขสิบสองครับช่วงตำบลโนนยางอำเภอหนองสูงที่มุกดาหาร มอเตอร์ไซค์เนี่ยนับดูคร่าวๆเป็นร้อยคันครับ รวมสองฝั่งนะ จากนั้นประลองเสียงเลยเบิ้ลเครื่องเบิ้ลเบิ้ลแน่นๆเนี่ยแล้วก็ยกรถหันท่อไปใส่อีกฝ่ายหนึ่งเป็นการท้าทายอีกฝ่ายหนึ่งตอบโต้กลับมาแม่เท่จริงๆฮะ จใช่ากการตรวจสอบเหตุการณ์นี้

ช่วงเย็นวันอาทิตย์ที่ผ่านมา สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี่
โอ้แสดงว่าเขาต้องนัดกันมาสักระยะหนึ่งแล้วนะ
ถึงจะมาจอดเรียงรายกันได้แบบนี้ครับ
ทีมข่าวไม่รอช้าเลยครับ
เอาคลิปนี้ไปถามกับผู้กำกับสพนสูงครับ
ท่านพันตำรวจเอกจตุรงค์กลิ่นศรีสุข
ท่านก็ดูแลรับผิดชอบพื้นที่นี้อยู่
ทราบแบบนี้ว่าช่วงเกิดเหตุเนี่ยตำรวจรับแจ้งจากชาวบ้าน

แต่พอไปถึงกลุ่มวัยรุ่นเขาไม่รอหรอกครับ

แต่ก็ไม่เกินความสามารถของตำรวจสพนสูง

สืบสวนสามารถติดตามกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้มาได้ถึง ยี่สิบสอง คนครับ ค่ะ

ยังเป็นนักเรียนครับอายุไม่ถึงสิบแปดปีเลย

แล้วก็บรรดาตำบลใกล้เคียงก็อยู่แถวๆนั้นครับ
จากนั้นมีการเชิญผู้ปกครองมาทำความเข้าใจตามกฎหมาย

หลังจากนี้เดี๋ยวเหอะเดี๋ยวจะต้องขยายผล
หาคนอื่นที่เป็นวัยรุ่นที่ร่วมแก๊งเบิ้ลเครื่องเมื่อสักครู่เนี่ย
เอามาดำเนินคดีให้หมดเลยครับ
นี่แฟนข่าวบอกเด็กมันว่างจัด

ใช่ค่ะหรือไปทำอะไรที่มันเป็นประโยชน์กับสังคม
กวาดลานวงลานวัดไปเก็บขยะ
ไปทำอะไรที่มันช่วยเหลือสังคม